มีใครอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นอีกบ้างคะ ค่ะ

แต่ว่าช่วยน้องไม่ทันค่ะแต่ว่าน้องก็ไม่เป็น

หนูเป็นคนขี้อายค่ะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ
แล้วขี้อายแบบนี้มาออกทีวีอย่างนี้ไม่อายเหรอคะ?
หนูว่าหนูตัดปัญหาความขี้อายไว้ก่อน
หนูอยากมาหาเงินให้พ่อแม่มากกว่าค่ะ
ลูกสาวตาแหวงบ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณ ทำนาทำไร
แต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลง ถ้าอาประกาศอะไรไปยอมรับในคำตัดสินนะครับ

มุกร้อง